บอกว่าโอ้โหพอคลายล็อกกิจกรรม
กิจการต่างมาเที่ยวกันได้แล้วเนี่ย
ชายหาดบางแสนก็มาเที่ยวกันได้แล้ว

แต่ว่าคนในพื้นที่ที่เขาไปแจ้งตำรวจ
บอกว่าเอ๊ะมันมีอยู่

เพราะว่าผมสั้นเกลียนคล้ายกับพระ
นี่ฮะแล้วก็ส่งเสียงดังกันด้วย

เจ้าหน้าที่ก็เลยมาตรวจสอบนะครับทุกผู้ชมครับ

ในพื้นที่ริมชายหาดบางเสร่นะครับ

จังหวัดชนบุรีนะฮะนี่ฮะ

คล้ายพระสงฆ์ด้วยมาเช่าอยู่นะครับ

รวมแล้วยี่สิบเอ็ดคนทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ

นั่งดูทีวีในบ้านก็มี
แต่ว่ามีอยู่จำนวนนึงผมสั้น

กลุ่มนี้ตั้งวงดื่มเหล้า

บอกว่าอ๋อเพิ่งศึกมา

ผมยังเนี่ยขึ้นมาหน่อยเห็นไหม

ยอมรับว่ายังเป็นพระอยู่ไง ใช่อ่า
บอกเคยบวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย

เจ้าหน้าที่เขาก็มีวิธีการสังเกตสังกาของเขา
เวลาสืบสวนสอบสวนนะครับ

แล้วก็ให้เจ้าคณะตำบลนาจอมเทียนเนี่ย

ถึงยอมรับนะครับนายธนัน

บอกว่าผมยังเป็นพระจริงนั่นแหละ
อีกห้าคนที่มาด้วยกันเป็นเนร

อายุสิบหกถึงสิบเก้าปี

ชวนมาเที่ยวทะเลที่ชนบุรีด้วยกัน

แล้วนายธนันชัยเนี่ยเขาวางแผนนะ

บอกว่า ตัวเองเนี่ยแล้วก็เนรอีกห้ารูปเนี่ยยังไงอย่าเพิ่งโกนผมกันนะ
ไว้ให้ยาวหน่อยวางแผนล่วงหน้าว่าจะมาปาร์ตี้มาเที่ยวทะเลนะครับ
มาที่สัตหีบตั้งแต่หกมิถุนายนมาถึงถอดจีวรเลยฮะ
แล้วก็เนี่ยเอาเสื้อยืดเอากางกงกางเกงชุดทั่วไปเอามาใส่กันครับ
แบบไม่เกรงกลัวบาปกรรมอะไรเลยนะฮะแล้วก็อยู่เที่ยวเหมือนปกติกินล่งกินเหล้า
นี่ครับตอนนี้ก็เลยประสานไปยังเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับ
เพราะว่าทางนี้ก็ให้ท่านจับศึกให้เรียบร้อยแล้วขาดจากความเป็นสงฆ์ทันทีแล้วนะครับ ตำรวจเขาก็จับมา

ที่ไม่มีหนังสือเดินทางนะฮะก็เลยควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายเพิ่มเติมอีกนะ